รับจำนำ
จุกน่ะมันเป็นนักฆ่าประจำหมู่บ้าน

เฮ้ยนี่แกไม่กลัวเวรกรรมเหรอ?
เวรกรรมมันไม่มีอยู่จริงหรอกโว้ย

เนี่ยหลุมขนาดเนี้ยค่ะ

มัน เข้าไปเลย บุบลงไปเลย นั่นน่ะแต่มัน
ยังเป็นรอยบุบอยู่เลยอะ

ตรงหัวหมูกับหัวเขาน่ะตรงกันเลย
ใจเย็นๆนั่นแหละนั่นแหละเก่งมากได้แล้ว ทำได้หรือไม่ได้ครับ

รับจำนำ เกมรับจำนำ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เบนพชิตามาแล้วค่ะ ชยามิชัยมาแล้วครับ
เกมรับจำนำโรงจำนำแห่งความหันศาเปิดทำการแล้วนะคะ
เบนกับพี่เอรอต้อนรับเสมอค่ะ
หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ
นี่เรื่องราวผู้จำนำเราในวันนี้นะคะ

เธอมีสามีเป็นนักฆ่าประจำหมู่บ้านเลย

แล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันเป็นเพราะว่ากรรมตามสนองเขาหรือเปล่า

กรรมสนอง สมองบุบ
ค่ะ

น่าสงสารว่ะ

ไอ้จุกน่ะมันเป็นนักฆ่าประจำหมู่บ้าน
ฆ่าหมูแค่นี้ทำไมมันจะไม่กล้า

ข้าอยากจะรู้จริงๆเลยว่ามันมีครอบครัวไหมวะ
เออ มี
วันนี้เราทำข้าวตากกินกันลูก
จีน เออ บี้ดีๆบี้ดีๆอะไร
เงิน หืม

เดี๋ยวแกเอาเงินไปซื้อข้าวสารมาหุงกินกัน

เฮ้ยนี่แกไม่กลัวเวรกรรมเหร
เหรอ อย่าไปทำเลยอาชีพเนี้ย
จ๋าพ่ออย่าทำอาชีพนี้เลยนะจ๊ะ

งานใหญ่เข้าเว้ย บวชลูกผู้ใหญ่ซ้อน ขอให้มึงไปล้มวัว
ล้มวัว ไปดิ ฉันไปละ เออ ไป เอ้านี่ แกอย่าไปเลยโอ๊ย
บาปกรรมมันจะติดตัวเอานะเว้ยเฮ้ย เฮ้ย
แก ฉันไม่สบายใจเลยอะที่แกต้องมาทำอาชีพรับจ้างฆ่าอย่าง
แกจะไปคิดมากทำไมวะไอ้จีน มันก็คืองาน งานอะไรฉันก็ต้องทำ
ทั้งนั้นแหละเพราะฉันต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว แต่มันก็มีอาชีพต้อง
มากมายไม่ใช่เหรอที่ให้แกทำอะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้จุก เอาว่าไง
ตะลือเขาจ้างให้ไปตัดต้นไม้ แต่ต้นมันใหญ่นะมึงไหวไหมล่ะ เฮ้ยไปดิ
เฮ้ยใหญ่แค่ไหนก็ไม่รอดฝีมือไอ้จุกแล้วเว้ย เดี๋ยวข้านะจะตัดให้เลี่ยนเลย
ตรงอย่างนี้สิวะ ไปไปไปไป เออต้องงานแบบนี้สิวะ ไปเว้ยไป

ต้นนี้เหรอวะ อะต้นนี้แหละ ไอ้จุกเดี๋ยวเราจะเอารอกอันนี้นะ
ขึ้นไปดึงต้นไม้ เวลาที่เราตัดอะไม้มันจะได้กระเด็นมาทางนี้
เออได้เว้ยเดี๋ยวข้าจะปีนขึ้นไปบนต้นไม้
เราก็ไปเกี่ยวให้ เออ โอ้ย
กิ่งไหนไว้เบิ้ม เอากิ่งซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย กิ่งนั้นเหรอ
อันนี้เหรอ โอ้ยได้ สบายมาก เออ เออนั่นแหละ
ขึ้นไปขึ้นไปเออ เดินซ้ายเดินซ้าย
โอเคไหม ไม่ใช่ อันขวากิ่งมันเล็กมันดึงไม่ได้
ไปซ้ายสิ เออ นั่นแหละ นั่นนั่นมึงผูกเลย
เรียบร้อย เออผูกแน่นๆล่ะเดี๋ยวมันดึงไม่ได้
เฮ้ย เดี๋ยวข้าดึงเอง เออเดี๋ยวกูไปตัด ให้ดึงแล้วบอก
เอาเลย เอา ดึงเลยนะ เออดึงแรงๆดึงแรงๆ เอา
ดึง แรงๆ เดี๋ยวกูจะตายแล้ว มึง ตัดนี่วะ เอ้ย
ดึงดึงนิ่งๆไว้ เออ ดึงให้ตึงดึงให้ เอ้า ดึงแล้ว
แล้วจะตึงกว่านี้ไม่ได้ ตึงตึง

โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย
โอ้ยเจ็บเหมือนสมองจะแตกเลยโอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บเหมือน เจ็บเหมือน สมองจะแตกมึงเป็นอะไรมากวะ เนี่ย เออเออ เออเออ

มาปิดไว้ ก่อน เดี๋ยวกูจะไปตามคนมา ช่วย นะ โอ้ โอ้ โอ้ โอ้

แบ่งกันนะ

ที่เขาตีหัวหมูเลย
ทำยังไงดี ทำใจดีๆ

ไง

อันนี้พี่ไม่รู้ว่าจะโทษอะไรดีนะระหว่างเวรกรรมกับอุบัติเหตุ
คือถ้าคิดว่าเป็นอุบัติเหตุก็ได้นะ แต่คือจะให้คิดเป็นเวรกรรมก็ได้เพราะว่าอะไร อืม
มันคือที่เดียวกันเลยไงมันก็อาจจะเป็นเวรกรรมก็ได้นะ
เอาอย่างนี้ถามเขาเลยดีกว่าว่าเขาคิดว่ายังไงดี

พี่จีนจากบุรีรัมย์ สู้
จำนำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เกม รับจำนำ

สามีและคุณลูกสาวสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีค่ะ

ชื่อชนทิชาเจียมสกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อกิ๊กค่ะ
ขออนุญาตนะพี่จุก ก็คือที่เราเห็นก็คือตรงหน้าหน้า ผาก ครับ นี่ครับ

แค่จะเป็นรอยปริปริปริอย่างเงี้ย

ไม่ไม่มีค่ะ แต่จะ เป็นคนที่แต่ก่อนไม่ค่อยพูดทุกวันเนี่ยพูดมาก ไม่มีเนาะ
เอ้า จริงค่ะพูดมากขี้บ่นแล้วก็พูดมากไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ

ถามคำตอบคำแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องถาม พูดเลยค่ะ ค่ะพูดเยอ ตอนนี้ พูดเลย โอ้เดี๋ยวนี้พูด

พี่จีน ที่เขาโดนเนี่ยคือตำแหน่งเดียวกันเลยเหรอคะ?
กับที่เขาจัดการกับหมูทุกตัวทุกตัว
ค่ะตำแหน่งนี้คือว่าก่อนที่เขาจะฆ่าเนี่ยค่ะ
เขาจะช่วยกันไล่หมูเข้ากรง
เขาจะมีสองคนช่วยกันเอาไม้งัดคนละข้างงัดตรงหัวเนี่ย
แล้วเขาก็จะขึ้นค่อมขึ้นอยู่บนเหล็กอะ
แล้วก็เอาค้อนปอนอะ คอยฟาด
นั่นน่ะตรงหัวหมูกับหัวเขาน่ะตรงกันเลยจ้ะ

คิดว่าอุบัติเหตุหรือว่าเวรกรรม

เพราะว่าตรงที่เขาทุบอะมันตรงหัวหมูเหมือนกันน่ะ
จริงๆอาชีพนี้มันดูเหมือนแบบ

เขาไม่มีคนทำอะไร

เจ็ดครับ ยังเด็ก ตั้งแต่สิบเจ็ดยังไม่ได้เจอกับพี่จีนเนาะ ยังไม่ได้เจอกัน ยัง ทำมาประมาณกี่ปีคะถึงมาเจอพี่จีน เจอกัน
ตอนอายุยี่สิบห้าปีครับ เข้า ก็มา เจ็ดแปด ปี พอเจอกันแล้วก็ยังทำอาชีพนี้อยู่ไหม อยู่ หยุดก่อนนะ

จะกิน อ่าความจนก็มาแล้วทีนี้ไม่มีข้าวจะกิน อ่า
ก็ไปซื้อข้าวแห้งของวัด
เนี่ยจ้ะ ค่ะเขาเขา ตากข้าวที่เหลือที่บิณฑบาตมาแล้วข้าวเหลือเขาก็เอาไปตาก แล้ว ข้าว แห้ง ข้าวเหลือที่เขา กิน
เขาก็เอามาขายให้เราไปซื้อแกก็ขายให้ถูก
ซึ่งข้าวตากเนี่ยนะครับจริงแล้วเนี่ย

เขาก็จะให้พวกหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรอย่างนี้
นี่แสดงว่าจนกันมากเลยในช่วงนั้น

จนลูกกี่ขวบเราถึงเลิกกินอันนี้

จุกก็คงเห็นอดลนทนไม่ไหว

หนักเลยแบบเวลาเขามีงานเงี้ยเขาฆ่าบางเจ้าเป็นสิบตัว
เงี้ย ต่องาน ทางนี้ก็ต้องค่ายเขาเป็นสิบสิบตัวเลย ค่ะ

เขาให้ฉายาว่าไอ้เฮียหมู่สิบ

ก็เป็นแบบเฮี่ยมเฮี่ยมโหดเฮี่ยมโหด
ไอเหี้ยหมูสิบ คือว่า นักฆ่าหมูอะค่ะ ค่ะ หมูสิบ ราคาหมู แต่จริงๆตัวหนึ่งได้กี่บาทเหรอคะหมายถึงว่า

ขึ้นขันห้าในสิบสองบาท ขึ้นขันห้าแปลว่าอะไรอะพี่จริงขอโทษนะหนูไม่รู้

มีผ้าขาวเย็บกลวยห้า แล้วธูปเทียนดอกไม้เงินสิบสองบาท

ถ้าอย่างในโรงเชือดอย่างนี้ครับเขาให้เป็นตัวใช่ไหม

แต่ตอนนี้พอไปแล้วตามหมู่บ้านใช่ไหม

ตัวเราก็ได้แค่สิบสองบาทที่เขายกภูมา
บางเจ้าภาพยี่สิบตัวก็มีงานหนึ่ง
ก็ได้แค่สิบสองบาทที่เขาใส่มาให้

แล้วมันจะพอกินเหรอมันต้องทำอย่างอื่นอีกไหมคะอาชีพ ทำค่ะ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

เอาลูกซองยาวยิงเมียจนสมองกระเด็นเต็มไหนเต็มหนึ่งไปเลย

ทำไมมันถึงมาฟาดหัวเราได้ล่ะ ก็ไม่รู้ครับ

สาวสาวลูกตุ้มตัวขนาดเนี้ยมาเนี่ย ตีใส่นี่ เลย ค่ะ เขาเรียก ลอกลอกใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้ต้นไม้เนี่ยมัน

พวกมันก็จะทับหลังคาบ้านเ พราะฉะนั้นก็ต้องเอา ลอกเนี่ย ดึงดึงเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยตั้งไปอย่างนี้แล้วก็ดึงให้ไปข้างหลังเ พื่อให้ไปล้มที่อื่น ไม่งั้นล้มทับบ้าน พี่ก็ดึง ครับ ดึงไว้ ใช่ ค่ะ อืม ครับผมก็ดึงสาวทางนู้นเขาก็ตัด ไอ้คนที่ตัดไม่รู้ว่าโรคตีหัวผมผมไม่รู้ค่ะ
ผมก็เก็บเก็บแล้วก็โทรเรียกไอ้รถหนึ่งหกหกเก้า โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จุกพี่จุกโดนลอกตีหัว แล้วพี่จุกก็ยังไปหยิบโทรศัพท์มาโทร ครับ ครับผมก็ถอดเสื้อมัด แล้วก็โทรศัพท์เอารถมา
ไอ้ยาสติดีมากเลยนั่นน่ะ โทรบอก หนึ่งหกหกเก้า
ผมโดนลอกตีหัวครับ แล้วหลังจากนั้น เขาก็ ถามว่า
ตำแหน่งอยู่ตรงไหน นี่อยู่หลังหมู่บ้าน ค่ะ
ผมก็สลบไปเลยไม่รู้ว่าไปถึงโรงพยาบาลตอนไหน
หลังจากที่รู้ข่าวนี่คือรู้จากใคร
รู้จักคนในบ้านมีศักดิ์เป็นหลานสะใภ้อะค่ะ

เขาบอกว่านั่งกินกันอร่อยเลยนะ
ตาจุกอะจะรอดไม่รอดไปดูเด้อเขาว่า
เขาก็เอาไปส่งโรงพยาบาลแล้วอันนี้ค่ะให้เราตามไป
แล้วเราก็ตามไปดู พอเห็นสภาพเป็นไงคะ? ค่ะ
เข้าไปในในห้องฉุกเฉินน่ะเนี่ยหลุมขนาดเนี้ยค่ะจริงๆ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
ไปหากับแม่ไหม ใช่ค่ะไปกับแม่อันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่จำได้แม่นเลยค่ะไม่เคยลืมเห็นแม่เข้าไปดูค่ะแล้วก็เดินออกมาก็ร้องไห้แล้วก็แม่ก็ไม่ให้เข้าไปดูแล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรอีกเลย
หลังจากที่คุณหมอทำทุกอย่างให้หมดแล้ว
คุณหมอบอกว่าพี่จุกจะรอดไหม
ถ้าผ่าไม่รอดผ่าคือตาย

ถ้าไม่ผ่าก็อยู่ได้เขาดูดขึ้นดูดเนี่ยเนี่ยเขาดูดขึ้นนะจ๊ะ อ่า อ๋อเหรอ อ๋อหมายถึงเขาเขาเอากะโหลกข้างหน้าเนี่ยดูด
ขึ้นให้มันไม่ยุบเข้าไป อันนี้มันเป็นกะโหลกอะเนาะ ค่ะเขาดูดขึ้นเขาบอกว่า

เพราะว่าตรงนี้มันล้าวไปแล้ว พี่จุกเชื่อในเรื่องของบาปบุญไหมครับ เชื่อ
แล้วได้มีโอกาสไปทำบุญถวายสังกฐงสังขทานอะไรบ้างไหมฮะ?
ไม่ค่อยได้ไปเลยครับ ครับ ไม่ค่อยได้ไป ไปส่วน เหรอ
ยังมีคนตามให้ไปทำอาชีพนี้อยู่ไหม ไปคุ
อะไรอะ ขูดหมูครับ ขนหมู ครับ ขนเขินทำความ สะอาดให้ เออ แต่ว่า ไอ้ไอ้ เอา ชีวิตเขา อ๋อ ขูดขูดโคน ทำความ สะอาดแต่ว่าไม่ ฆ่าแล้ว
ไม่เอา จะไปเป็นอาหารก็ยังโอเค อ๋อก็โอเคช่วย
นี่แหละครับคือเรื่องราวของการฆ่านะครับ
ที่ฆ่านั่นก็เพราะความจำเป็นจริง

เพื่อที่นำเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว
แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าเลิกทำดีกว่าอาชีพนี้
เวรกรรมมันมีจริง วันนี้พี่จีนมารายการเราต้องการเงินไปทำอะไรจ๊ะ? อืม
เอาไปส่งลูกเรียนหนังสือนะจ๊ะ

เรียนบริบาลควบกับภาษาญี่ปุ่นค่ะ เขาเรียกว่าไคโงชิก็คือนักบริบาลค่ะ ที่โรงเรียนราชสีมาการบริบาลค่ะ
เป็นสาขาในหน่วยของไคงุแล้วก็ให้นักเรียนเรียน หนึ่ง ปีครึ่ง แล้วก็ส่งไปฝึกงานดูแลผู้สูงอายุที่ญี่ปุ่น สาม ปีค่ะ อ่า

ตอนนี้พื้นฐานภาษาหนูไปถึงไหนแล้วลูก

นี่ โอ้ยภูมิใจอะ
ทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยสิครับ แนะนำตัวหน่อย ค่ะจ้ะ แนะนำตัวใช่ไหมคะ はい、はじめ。
まして。私はジャムサ。

ニックネームはキクです。今にじゅういっ。

県から参りました。どうぞよろしくお願いいたします。 โอ้
พูดมาก็มีเหตุผล อะไรอะพูดอะไร ฟังไม่รู้เรื่องเลยนอกจากบุรีรัมย์คำเดียวเนี่ยพูดอะไรลูกเมื่อกี้พูดอะไร

สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนทิชาเจียมสกุลค่ะ
ชื่อเล่นชื่อกิ๊ก ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
มาจากจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ

พรล่วงหน้านะลูกนะขอให้ประสบความสำเร็จนะลูกนะ

ตอนนี้ของที่พี่จีนนำมาจำนำกับทางรายการในวันนี้คือ

จากเย็บผ้านี้อายุการใช้งานเท่าไหร่ยังไม่ปรากฏแน่ชัด
เพราะว่าเป็นจักรมือสามที่พี่จีนต้องเอาจักรเก่าไปแลกและเพิ่มเงินเพื่อให้ได้มา
เอามาพลิกชีวิตให้ครอบครัวพอมีรายได้

เย็บผ้าใส่ยืดใส่ซิปแล้วก็เสื้อคอกระเช้าคนแก่

ที่มันเป็นจักรแล้วก็ใช้เท้าถีบๆเนี่ยแม่หนูเคยมี

อันนี้ดูแบบจริงจังมากเลยอะ

อันนี้ซื้อเขาปีกว่า

ค่ะแพงไหมอะแพงไหมอันนี้ สี่พัน

เหล็กจริงแข็งแรงมากเลยนะ
คือของดีมากแต่ว่ารู้เลยว่ามันเก่าจริง
จริงตัวนี้ทำเงินให้เราเนี่ยต่อเดือนแล้วประมาณตกเท่าไหร่

ถ้าเผื่อว่าวันนี้มันหลุดจำนำไปทำไงอะ

เราไปดูราคามหาชนกันดีกว่านะคะ
ว่าจากเย็บผ้าเนี่ยราคาเท่าไหร่ค่ะ

พัน เพราะว่าของเขายังดูใหม่และดูมีคุณภาพอยู่อะค่ะ
โอ้จากรุ่นเนี้ยมือหนึ่งอะหมื่นกว่าฉันให้หนึ่งพันแปดร้อยบาทจ้า
จากตัวนี้ฉันให้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
จากรุ่นนี้ใช้ดีค่ะ ของฉันก็มีให้ สองพันสามร้อย ค่ะ

ตัวเมื่อกี้คล้ายอันนี้เลยนะ
ใช่ ราคามหาชนนะคะ เฉลี่ยออกมาแล้วนะคะ

พันน่ะพี่จีนเอาไป

ยี่สิบบาท ยังยังจะไปเอา

เขาแบกมาจากบุรีรำจนมาถึงรายการเลยที่กรุงเทพ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้เขาราคานี้ก็ไม่ได้

ราคาจากทางรายการเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ

คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือจักรเย็บผ้านะครับที่ทำเงินเพื่อเลี้ยงคนในครอบครัว
แล้วก็ส่งเสียลูกสาวเรียนได้จนใกล้จะจบแล้ว
วันนี้ต้องนำมาจำนำกับทางรายการเราแล้ว
เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าราคาจำนำในวันนี้อยู่ที่เท่าไร

ขอเชิญพี่จีนจำนำครับ

แล้วตอนนี้นะคะพี่จินก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย ห้าพันสองร้อย บาท
เงินจำนวนนี้นะอยู่ในกระเป๋าพี่จีนแล้วนะครับ ห้าพันสองร้อย บาทในวันนี้
แต่ตามกติกานะครับเมื่อมีการจำนำแล้วก็ต้องมีการถ่ายของครับ
อะมาสู่ช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งครับ
แม่จากสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทุกวันนี้กลัวเลยไหมกลัวเรื่องอาชีพนี้เลยไหมฮะ

มันยังมีความรู้สึกอะไร บ้าง เออ

มันกลับมามันยังฝังอยู่ไง
เออพูดถึงเรื่องหมูเนอะ

แต่ว่าพ่อชอบดูค่ะ อ้าวพ่อ ชื่ออะไรพ่อ อ่า ตือโป๊ยไก่จริงๆแล้ว เนี่ยเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะฮะที่อยู่ใน ตือป้อยไก่ครับ เอ อถูกต้อง ใช่

เป็นหมูแต่เขาเป็นแม่ทัพอยู่บนสวรรค์นะแต่ได้ ทำผิดกฎของสวรรค์ก็เลยถูกสาป ใช่

ดยังโลกมนุษย์แล้วก็
เกิดอยู่ในร่างนี้นะฮะ คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า ใช่

ความผิดอะไร ข้อหนึ่งลวนลามนางสวรรค์ ข้อสองขโมยผลไม้ฮ่องเต้ ฮ่องเต้ในที่นี้นะครับมนุษย์ก็จะมี
รรค์ก็จะมีฮ่องเต้ซึ่งเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับ อืม ลวนลามนางสวรรค์ไหม ลวนลามไหม พ่อเคยดู พ่อเองเคยดูประจำ โอ้ยมันก็ลืม พ่อก็จำไม่ค่อยได้ แม่เอ้า แม่ว่าน่าจะเป็นอะไร
ฮ่องเต้ถึงได้แบบโกรธเลยอะ กินของนี่ไม่น่าจะร้ายแรง น่าจะลวนลามนางสวรรค์เนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยจ้ะ ตอบมาแล้วนะคะ

ลวนลามนางสวรรค์ค่ะ

นักฆ่าหมูจะโดนคำ
ฆ่าตั้งแต่ข้อแรกเลยหรือไม่
มาเอาใจช่วยกันครับ
ตือป้อยไก่นะฮะแต่เดิมนั้นเป็นแม่ทัพอยู่บนสวรรค์นะครับ
มีชื่อว่าเทียนเผิงนะฮะ
มีหน้าที่ดูแลลำน้ำสวรรค์แล้วก็คุมทหารหนึ่งแสนนายด้วยกัน
อยู่มาวันหนึ่งนะคะในการชุมนุมหรือว่าประชุมนี่เอง
แม่ทัพเทียนเผิงดื่มเยอะไปหน่อย

โหแม่เทพธิดาทั้งหลายก็สวยเหลือเกิน

พระจันทร์ฉางเอ๋อชอบเกิดไปลวนลามขึ้น
เง็กเซียนห้องเต้ทราบความนะฮะ
จึงได้สั่งนำตัวแม่ทัพเทียนเผิงไปลงโทษ
ก็คือการโบยด้วยค้อนทองแดง
โบยทั้งหมด สองพัน ครั้ง

แล้วก็ให้ไปจุติยังโลกมนุษย์

ก็คือไปเกิดในท้องหมูนี่แหละนะคะ
ซึ่งภายหลังเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
ติดตามพระถังซัมจั๋งเนี่ยนะคะ

แล้วก็ทำความดีไถ่บาปที่ได้ก่อเอาไว้นั่นเอง

มีเงินสะสม ห้าพัน บาท
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
ที่ที่เราไปดึงต้นไม้แล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ได้ยินว่ามันเป็นที่ที่มีเรื่องชวนให้ขนหัวลุกด้วย
เราได้ไปไหว้ขอขมาเขา

เชื่อในเรื่องเจ้าที่และพระภูมิอะไรพวกนี้ไหมคะ?

แล้วหลังจากวันนั้นล่ะครับมีการไปจุดทูปบอกกล่าวไหม
ผมโดนลอกฟาดผมก็อยู่โรงพยาบาล

พวกป้าพี่เมียเขามาจุดทูบ
เขาไปให้ร่างทรงดูให้อะค่ะ

เขาก็เลยบอกว่าไปเหยียบหลุมของเขาอะ
ไม่บอกเขาไม่จุดทูปไม่จุดอะไรบอกเขา

ธรรมเนียมปฏิบัติตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
เวลาที่เราไปสถานที่แห่งใดก็แล้วแต่

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า

คือจำนวนทูบที่ใช้สำหรับไหว้สิ่งใด

ข้อหนึ่งสารเจ้าที่

ข้อสองสารพระภูมิ

สารพระภูมิกับสารเจ้าที่จะต่างกันนะ
สารพระภูมิเนี่ยมักจะเป็นวิหาร
จะตั้งอยู่บนฐานเสาเพียงต้นเดียว
ส่วนสารเจ้าที่เนี่ยจะมีตายายอยู่ใช่ป่ะ

ก็เขาให้ไหว้เก้าดอก
แต่นั่นไม่ใช่ศาลนะเนาะ เออโห

น่าจะข้อหนึ่งศาลเจ้าที่เนี่ยจ้ะ
ตอบแล้วนะคะข้อหนึ่งศาลเจ้าที่ค่ะ ค่ะ

หากตอบถูกข้อนี้ก็จะไถ่จักรกลับบ้านได้สำเร็จ

บ้านพี่จีนนี่ถึงกับเงียบกริบเลยล่ะครับ
ช่วงหน้ามาฟังเฉลยกัน
มีดาราที่ชื่นชอบบ้างไหมครับ
ชอบคุณกบสุวนันท์น่ะสวย
แล้วก็นักร้องชอบชายามิตรชัย
เสียงดีรูปหล่อพูดดี
ทำไมท่านต้องส่งข้ามาเกิด
พี่จีนผู้จำนำจากบุรีรัมย์
ที่มาพร้อมกับจักรเย็บผ้า
ตอนนี้ติดอยู่ที่คำถามเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แล้วจะได้จักกลับบ้านตั้งแต่ข้อนี้เลยหรือไม่

คือจำนวนทูบที่ใช้สำหรับไหว้สิ่งใด

ถูกครับ

เป็นเลขที่มีความเป็นสิริมงคลนะครับ

เพื่อสื่อถึงจิตวิญญาณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ผู้ที่ได้สั่งสอนเรามาด้วย
ส่วนสารพระภูมินั้นเราจะใช้ทูบ

สารพระภูมิที่เป็นวิหารเนี่ย
ส่วนใหญ่จะอันเชิญพระชัยมงคลเข้าไป
พระชัยมงคลถือว่าท่านก็คือเทพ
การไหว้เทพเราจะใช้ทูบเก้าดอก
รวมทั้งไหว้พระพิคเนธพระอะไรอย่างนี้ครับ

ตอบคำถามไปแล้วสองข้อตอบถูกสองข้อนะคะ
รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่น บาท

ยินดีด้วยนะครับพี่จีน

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
อยู่บุรีรำมาตั้งแต่เกิด

ระแวกนั้นอยู่ติดกับอำเภออะไรบ้างครับ

ประโคนชั ยก็ไกลพอสมควรนางรอง อ่า เค
ไหมคะ ไปประจำไปหาแต่หมออย่างเงี้ย ค่ะ ที่นางรองอะเหรอคะ อยู่ที่อำเภอนางรองไม่ต้องไปไกล จริงๆแล้วเนี่ยเขามี อ่า
ที่มาที่ไปนะจากตำนานในเรื่องเจ้าชายปาจิตกับนางอรพิม
แล้วก็นางอรพิมนี่แหละครับก็คือที่มาของการตั้งชื่อสถานที่บริเวณนี้ว่านางรองด้วย

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ที่มาของชื่ออำเภอนางรองเกี่ยวข้องกับนางอรพิมอย่างไร
ข้อหนึ่งนางเป็นลูกคนรอง
ข้อสองนางร้องไห้รอผู้ชาย
เคยได้ยินแต่คอยทางที่นางรอง
คอยทางที่นางรองเพลงพี่สิริพร

เป็นแบบเหมือนว่าผู้หญิงรอผู้ชายที่อำเภอนางรอง
แล้วก็เปรียบเทียบระหว่างข้าวขาหมูกับ

นั่งร้องไห้รอผู้ชายไม่ใช่อะ
แสดงว่าไม่เคยนั่งร้องไห้รอผู้ชาย

แม่เขาอาจจะเป็นข้อสองแล้วจนเขาไปแต่งเพลงก็ได้นะ

ตอบมาแล้วนะคะ ข้อ สอง นางร้องไห้รอผู้ชายค่ะ

ลูกกิ๊กว่ายังไงแม่จีนก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เชื่อใจลูก
แล้วชาวบุรีรัมย์ล่ะครับว่าไง
รู้ที่มาของชื่ออำเภอนางรองกันหรือเปล่า

ดู

เอ้าเขาก็วิเคราะห์จากเพลงที่เขาได้ยินนะ

เจ้าชายปาจิตเนี่ยได้พบรักกับนางอรพิมนะฮะ
หญิงสาวผู้ถูกทำนายว่าเป็นเนื้อคู่กันนะ
แล้วเจ้าชายปาจิตเนี่ยก็สั่งให้ทหารเฝ้าอลักขานางอรพิมเอาไว้
ส่วนตนได้เดินทางกลับเมืองไปเพื่อที่จะไปเตรียมพิธีอภิเษกสมรส

นางถูกเท้าพรหมทัศน์มาลักพาตัวไปก่อน
ครั้นที่เดินทางมาถึงลำน้ำทางทิศตะวันออกนะคะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองนางรองเนี่ย
นางอรพิมจึงเริ่มร้องไห้
คร่ำครวญถึงบิดามารดา

ต่อมานะคะจึงเรียกลำน้ำนี้ว่า

หรืออีกชื่อหนึ่งชื่อว่าลำนางร้อง
นั่นเองนะคะ รอด้วยแล้วก็ร้องด้วยนะคะ
ต่อมาก็เพี้ยนไปเพี้ยนมาจนเป็นลำน้ำนางรอง
แล้วก็เป็นที่มาของอำเภอนางรองในปัจจุบัน นางรอง ค่ะ

ตอบถูกสามข้อนะคะได้รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
มาต่อเลยนะฮะเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่เลยครับค่ะ
มีดาราที่ชื่นชอบบ้างไหมครับ

ชอบคุณกบสุวนันท์น่ะสวย แล้ว ก็นักร้องชอบชัยยามิตรชัย โอ้ โอ้ย
เสียงดีรูปหล่อพูดดี

พูดถึงคนที่มีชื่อเสียงกันบ้างดีกว่า
ของคนบุรีรำบ้านเรานึกถึงใครบ้าง

ใครเป็นคนบุรีรำ

รู้จักไหมคะสองคนนี้

คนอยู่แถวไอ้บ้านโคกกระนังเนี่ย

ออกจากโรงน้ำตาลบุรีรัมย์มาอยู่ตะวันตกบุรีรัมย์
เป๊ะปะล่ะแม่เคยเห็นบ้านกับเขาไหมเคยเห็น

อะ เพราะว่ามั่นใจก็ ข้อสองเนาะ

สอง จาพนมยีรำค่ะ

เจอคำถามแบบนี้เข้าไปก็เข้าทางเลยล่ะสิครับ
คุณพ่อนี่ถึงขนาดไปชี้บ้านเขาได้ด้วยซ้ำ

หากตอบถูกข้อนี้ฟาดไปเต็มๆเลยครับ
สองหมื่น บาท

ไม่ใช่คุณจาพนมเหรอเนี่ย?
เป็นคุณแช่มแช่มรำนะครับ
แช่มแช่มรำเนี่ยมีชื่อจริงว่าวิวัฒน์แช่มรำ
เกิดเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับ
อยู่ที่อำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรำ

ส่วนคุณจาพนมยีรำเนี่ยนะครับเป็นคนจังหวัดสุรินทร์

มีหน้าเขาเลยไปตามหาช้างอยู่

เป็นไร ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งใจเสียเพราะว่า
อย่าไปกังวลเพราะว่าเราถูกไปทั้งสามข้อแล้วนะคะ

ตอนนี้นะคะเรามีเงินสะสมอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

เนี่ยเพราะว่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนี่ยมันมีมูลค่าอีกต่อไปนะครับ

สามารถเล่นเกมในช่วงตั๋วจำนำโชคได้สำเร็จ
จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะเพิ่มเป็น สามหมื่น บาททันที
แต่จะเป็นเกมอะไรกติกาเป็นยังไงไปชมค่ะ
และตั๋วจำนำวันนี้จะนำโชคในเกม
ไม้แขวนแสลงใจ
คุณแม่บ้านน่าจะเคยประสบปัญหากับเหล่าไม้แขวนเสื้อ
ที่พันกันเป็นพลวันอยู่ในตะกร้าแบบนี้
ฮ่าและผู้จำนำจะต้องแยกไม้แขวนทุกอัน
และนำไปแขวนที่ราวภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
หากทำสำเร็จรับเงินรางวัลเพิ่มอีกหนึ่งเท่าไปเลย

ยัง ยัง ใจเย็นๆ เนี่ยของ

ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งร้อยวินาทีมีค่านะครับ

เอาแม่

นะคะ

ใจเย็นๆ นั่นแหละนั่นแหละเก่งมากเก่งมากเก่งมากแม่เก่งมาก อันไหนก็ได้วางเถอะ ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน แม่หยิบสีน้ำเงินไปก่อนก็ได้แม่เอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย แข็งแข็งแข็ง สีแดงสีแดงเอาไปหมดเลย ตอนที่

เวลาเราก้มจับมือมันสั่นจับไม่ถูกสักทีนะคะ

ไปเลยไปเลย พอแล้วนิดเดียวนิดเดียว เอาไปก่อนแม่เอาไปก่อนให้หมดเลย ใจเย็นๆ ระวังมัน ไป
นึกว่าจะผ่านเกมไม้แขวนแสลงใจไปได้แบบสบาย
สบายแล้วเชียวพี่จีน แต่ดันมาชะล่าใจในตอนท้าย

แล้วแบบนี้ หนึ่งร้อย วินาที
จะทันไหมล่ะเนี่ย
ไป ส่งด้วย แล้ว เพิ่งเคยเห็นแม่ ร้องไห้

ที่สะสมเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และไถ่จักรเย็บผ้ากลับบ้านได้สำเร็จ
ซึ่งเกมไม้แขวนแสลงใจนี้
ก็เหมาะกับแม่บ้านอย่างพี่จีนเสียจริงๆ
แต่จะทำสำเร็จใน หนึ่งร้อย วินาที
เพื่อเบิ้ลเงินรางวัลได้หรือไม่

เหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะ เหนื่อยค่ะ

เอาล่ะเรียงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แต่เวลาหนึ่งร้อยวินาทีนะฮะ
ไม่รู้ว่าพี่จีนจะทำได้หรือไม่

ลุ้นกันว่าพี่จีนทำได้หรือไม่ได้ครับ
แม้จะเป็นเกมงานบ้านแสนถนัด
แต่ความตื่นเต้นนั้นก็เป็นอุปสรรคของพี่จีนเช่นกัน
วันนี้แม่และภรรยาคนนี้มาสู้ขาดใจ
หวังนำเงินไปต่ออนาคตให้ลูกและสามี

มาฟังเฉลยกันได้เลยครับ
ได้ครับ

ขอบคุณค่ะขอบคุณรายการมากค่ะ
ทำสำเร็จแล้วเมื่อกี้เรากี่กี่วินาที

เคยเห็นแม่ร้องไห้เลยอะ เวลาหนูโทรไปหาแม่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคุยเรื่องเงินแล้วก็คุยแบบแม่เจ็บขาแม่เหนื่อยแล้วก็เสียงเหมือนเหนื่อยจริงๆอะค่ะแต่ก็ไม่เคยร้องไห้ให้เห็นเลย อ๋อ เงินเมื่อกี
นี้เราสะสมไป หมื่นห้าพัน บาทเล่นเกมชนะนะคะป้าจิน
หมด สามหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ที่สำคัญคือไถ่ของสำเร็จ
วันนี้ขอบคุณพี่จีนแล้วก็
ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ ขอบคุณ นะครับ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ถึงช่วงไถ่ของให้คุณผู้ชมทางบ้านแล้ว วันนี้ชาวจำนำ
ของเราจะเป็นใครไปชมค่ะ
ในสัปดาห์นี้ขอไถ่ของให้กับคุณชัดนิชาจากกรุงเทพมหานครครับ
คุณชัดนิชาได้นำสร้อยคอจำนำไว้ในราคา สามพัน บาท
เพื่อนำเงินไปซื้อชุดนักเรียนให้น้องสาวในช่วงเปิดเทอม
แหม่เป็นพี่สาวที่ดีจริง ๆ เลยนะครับ
ทางรายการก็ขอเป็นกำลังใจให้ ไถ่ของให้ไปเลยครับ
เชิญเลยครับทุกคน หากอยากให้เราไถ่ของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
ส่งเรื่องมาทาง Facebook เกมรับจำนำหรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
อะอย่าลืมด้วยนะคุณผู้ชมจ๋ารายการเกมรับจำนำของเราพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับทุกครอบครัวนะครับ
คุณสามารถเอาของอะไรก็ได้มาจำนำกับเราแล้วรับราคาจำนำสุดพิเศษแบบนี้กลับไปได้ทุกครอบครัวเลยนะครับ
พบกับเรานะคะ เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์นะคะหกโมงเย็นค่ะ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

แล้วเราก็จะมาเจอกันแบบนี้เราจะมอบความสุขกันทางหน้าจอแบบนี้
คุณแม่
คุณพ่อ คุณรู้หรือยัง เกมรับจำนำของเรามีการปรับรูปแบบใหม่เพื่อเอาใจชาวจำนำทุกท่าน ค่ะค่ะ ว่า
เขาจะให้หลงจู้ปริศนาของเรา สามคนนะ คะ อืม อืม
มาช่วยให้ราคาจำนำกับพวกเรา

เลือกหลงจู้คนที่สองค่ะ

สาธุบารมีพ่อแก่ช่วยลูกด้วย
ถูกต้องหรือไม่มาลุ้นกันครับ
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ